ปิดตำนานเก้าปีนะครับ
พร้อมปิดฉากรายการวูดดี้เกิดมาคุยกับทางช่องเก้า
ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เก้า ปีนะฮะ
โดยจะออกอากาศตอนสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเปิดเผยนะครับบอกว่า
จากเหตุการณ์คดีหมินประมาทไฮโซแชมป์นะครับช่วงระหว่าง สอง ปีที่ผ่านมา
มันทำให้ตัวเราเนี่ยทบทวนตลอดเวลาว่าทำไมเราถึงพลาดสักขนาดนั้น
แล้วโดยเฉพาะกับการตัดสินล่าสุดเนี่ยนะฮะ
มันทำให้เหมือนกับเรามีสติมากขึ้นในการพูดในการจัดรายการ
ไม่ใช่ว่าเราจะเปิดปากแล้วพูดได้ทุกอย่างในโลกนี้ได้
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะทำให้กลับมาทบทวนหลายอย่าง
ก่อนปีใหม่เราก็เลยตัดสินใจที่ยุติรายการวูดดี้เกิดมาคุยในปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้
ด้วยความที่รายการมีมานานถึงเก้าปี
ทุกอย่างนะครับมีเริ่มต้นก็ต้องมีการจบ
และเราก็อยากจะจบในจุดที่อิ่มตัวแล้วก็สวยงามที่สุด
หลังจากนี้นะครับก็ค่อยคิดกันต่อไปว่าจะทำอะไรกันดี

แต่ทุกวันนี้แค่งานในโซเชียลก็เยอะมากพอแล้ว

จริงแล้วเนี่ยนะช่องทางอื่นเนี่ยก็มีช่องอื่นมีติดต่อทาบทามมาเหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่
ว่าเราจะไปลงตัวกับที่ไหนอันแน่
แต่ต่อไปถ้าเกิดช่องอื่นจะเป็นในรูปแบบอื่น
คุณแม่ม้าค่ะมองบนทำไม
ไม่วันนั้นเนี่ยดิฉันว่าเห็นแวบๆนะอยู่แถวพระรามสี่
อุ้ยเหรอฮะ เหรอเหรอเหรออะไรอะไรอะไร อะไร ไปสวัสดี
ไปสวัสดีปีใหม่หรือเปล่าคุณแม่

สุดท้ายเนี่ยมันก็จะออกมาในหน้าจอทีวีอยู่ดี
ว่าไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก็รู้เอานะ

ไม่รู้ว่ายังไงก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนอะไรต่างนานา

ก็อยู่ช่องสามอะค่ะ จบ อ่านี่ไงเห็นไหมล่ะ เออ

อีกแล้ว ยังไม่ทันอะไรเรียกนาย